การแข่งขันชิงชัยเหรียญทองวันแรกนะคะ ทีมเรือมังกรไทยก็ส่งแข่งขันทั้งหมด ห้า รายการ โดย สาม รายการได้จากระยะ ห้าร้อย เมตร
ประกอบด้วยสองเหรียญเงินจากเรือผสมสิบฝีภาย

อีกหนึ่งเหรียญทองแดงค่ะได้จากเรือผสมยี่สิบฝีพาย
ส่วนอีกหนึ่งเหรียญทองแดงที่เหลือนะคะ
ได้จากเรือผสมสิบฝีภายระยะ สองพัน เมตรค่ะ
โดยทีมเรือพายไทยก็ยอมรับนะคะว่า

เพราะว่าอากาศที่มอสโคค่อนข้างหนาว
มีผลต่อกล้ามเนื้อแล้วก็การพายไม่น้อย

ครับสำหรับในวันนี้ก็ไม่ไม่ค่อยเข้าเป้านะครับ
ก็ผลมาจากอากาศค่อนข้างเย็นมาก
นักกีฬาเราไม่ค่อยคุ้น
แล้วก็เย็นจัดจนมือแข็งไปหมดนะครับ
การออกกำลังกายกล้ามเนื้อต่าง
มันก็ไม่ค่อยทำงานไม่ค่อยทำงาน

เราก็จะวางแผนใหม่
นะครับก็คิดว่าน่าจะน่าจะ
ใช้วิธีการเลือกรายการที่สำคัญสำคัญ
เน้นตัวลงให้มากกว่านี้
ก็จะประสบผลสำเร็จได้มากกว่านี้

ก็จะลงแข่งขันรอบคัดเลือกสี่รายการ
ในระยะสองร้อยเมตรทั้งหมดนะคะ
ประกอบด้วยเรือเล็กสิบฝีภายชาย

ก็จะทำการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศในวันพรุ่งนี้
ซึ่งถือเป็นการแข่งขันวันสุดท้ายนะคะ